ทีบูเอฟชลบุรีและการท่าเรือครับ ถือว่าพลาดด้วยกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ

โดยเฉพาะชมบุรีในการบุกไปเยือนทาง

เดียโกคอสตานูเนสนักเตะใหม่ของทางชนบุรีครับ

และจากนั้นนูเนสก็ยิงเข้าไปอีกครับสองต่อ
จากจังหวะเล่นลูกเตะมุมทางซาป้า
นาทีสิบเก้าศรีสะเกดตีเสมอสองสองจากภูเบศคงทองคนเดิมครับ

จากนั้นชนบุรีครับทีมเยือนทำลูกนี้สวยเช่นเดียวกัน
ขึ้นนำสามสองไม่ใช่ใครที่ไหนครับ

ซาป้ายกบอลไปให้กับทางนูเนสนะครับ

บุกมาชนะห้าต่อสามเก็บเพิ่มเป็นสี่

สนามเทศบาลตะบนปลายบางครับรับการมาเยือน

ให้กับทางชวัดแจ่มกระจ่างยิงเข้าไปครับ

จากนั้น หนึ่งหนึ่ง ครับนนทบุรี

เก็บตกหน้าปากประตูแล้วก็

เด็ดขาดมากท่าเรือนำอีกครั้งสองต่อ
และนาทีสามสิบเจ็ดท่าเรือ

สกัดพิษเหลี่ยมครับการท่าเรือ

จ่าฝูงต่อไปได้อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ

ต่อ หนึ่ง และพัทยาไทเทคเสมอกับราชนาวีไป